สัญญาอะไรคะเงินตกเบิกสิบเอ็ดเดือนแล้ว

ประมาณแปลว่าอะไรเขาจะไม่ได้เงินใช่ไหม
นี่บุกทวงเงินของตัวเองเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
มากันสักประมาณครึ่งร้อยคนค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มครูอัตราจ้างในพื้นที่อำเภอแม่ม้อจังหวัดลำปางนะคะ

จวนผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้ยังเป็นคุณนรงศักดิ์โอสธนากรใช่ไหมคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดลำปางค่ะ
เนื่องจากว่าพวกเขาเหล่านี้บอกว่าไม่ได้รับเงินอัตราจ้าง
เงินค่าจ้างมาสิบเอ็ดเดือนแล้ว

เดือน นั่นสิคะ อยู่กินกันยังไงอะ

ทีนี้คนที่มารับหนังสือเนี่ย
ก็คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคุณสรรยูมีทองคำค่ะ
แล้วก็อีกหมวกหนึ่งเป็นพลังงานจังหวัดลำปางด้วยนะคะ
ลงมารับเรื่องแล้วก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามเรื่องดังกล่าวให้เห็นไหม
มาแล้วสิบเอ็ดเดือนเงินเดือนพวกเราอยู่ไหน
วอนพ่อเมืองพ่อเมืองลำปางช่วยครูอัตราจ้างหน่อยนะคะ
ทีนี้หนึ่งในครูที่ร่วมเดินทางมาด้วย
ชื่อว่าคุณรำพึงดีมากเป็นครูอัตราจ้าง
ภาษาอังกฤษของโรงเรียนวัดท่าศรีสอนมานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
บอกว่าสิ่งที่ต้องการคือต้องการให้ทางจังหวัดเร่งสรรหาคณะกรรมการ

ดิฉันอธิบายต่อตอนหลังนะคะว่าคณะกรรมการเนี่ยมีหน้าที่อะไร
แต่คณะกรรมการไม่ครบองค์ประกอบ
ก็เลยทำให้การเบิกจ่ายมันทำไม่ได้
มันผิดกฎหมายใช่ค่ะคณะกรรมการเนี่ยอีกสองคนที่ไม่ครบเนี่ย

แต่พอคณะกรรมการไม่ครบแล้วกลายเป็นว่าเงินจะเบิกก็เบิกไม่ได้
ล่าช้าค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพ้นกันยาปีหกสี่แปลว่าอะไร
สิ้นปีงบประมาณจะทำให้ครูอัตราจ้างกลุ่มนี้
ไม่ได้เงินหรือเปล่าตอนนี้มีทุกรายเลยนะคะ
ค่าค่าอะไรบ้าง
รายการค่าเช่าบ้านค่างวดรถหนี้กยศ.
เดือดร้อนอย่างหนักเลยเพราะฉะนั้นช่วยหน่อย
ผู้ว่าช่วยหน่อยรองผู้ว่าช่วยหน่อยค่ะ
ก็ขอ วอนท่านนะคะช่วยเมตตาพวกเราด้วย
ช่วยพวกเราประชาชนชาวลำปางกลุ่มก้อนเล็กคนหนึ่ง
ท่านเป็นผู้บริหาร ท่านมีสิทธิ์มีอำนาจทุกอย่าง
แต่ท่านจะบริหารงานเล็กอย่างกลุ่มก้อนพวกเราอย่างนี้
ทำได้หรือเปล่าคะ ตัวนี้

ใช่ค่ะเปียกเปียก
ทีนี้ถามว่าความล่าช้าเนี่ยมันติดอยู่ตรงไหนคุณผู้ชม
มาดูประเด็นนี้ค่ะคุณสมพงศ์สวนครามนะคะเป็นหัวหน้าสำนักงาน
กองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะ

คืออย่างนี้ค่ะงบค่าจ้างอัตราจ้างของครูค่าจ้างต่างเนี่ยนะคะ
ก็คือครัวอัตราจ้างเนี่ยงบส่วนนี้จะต้องเอามาจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าแม่เมาะเป็นคนรับผิดชอบและเป็นคนเบิกจ่าย
แล้วตอนนี้คณะกรรมการของกองทุนนี้มีสองส่วน
ที่ต้องมาจากประชาชนแล้วก็มาจากผู้ว่าสัญหาแปดคน
แต่ในส่วนที่ผู้ว่างสัญหาเนี่ยคือตอนนี้มีแค่หกคนขาดอีกสองคน
แปลว่าไม่ครบใช่ไหมไม่ครบองค์ประกอบมันก็เลยเบิกจ่ายไม่ได้
คุณสมพงศ์บอกว่าทุกปีทางโรงเรียนในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ
ก็คือมีสักประมาณ ยี่สิบ โรงเรียนครูห้าสิบสองคน
และบุคลากรทางการแพทย์อีกสี่สิบสามคน
ก็จะใช้งบจากกองทุนนี้เป็นค่าจ้าง
แต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนเกิดสุญญากาศ
อย่างที่บอกไปไม่มีคณะกรรมการเข้ามาบริหารเงินตามระเบียบใหม่
ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เพื่อจัดสรรงบไปให้กับโครงการต่าง
หนึ่งในโครงการนั้นก็คือครูอัตราจ้างด้วย
ก็เลยทำให้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งปีค่ะ
ไม่มีการจัดสรรเงินไปให้กับโครงการใดเลย
อ้าวแล้วบุคลากรทางการแพทย์สี่สิบสามคนด้วยล่ะคะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นครูก็เลยเดินทางมาทวงถามแบบนี้นะคะ
ตอนนี้คุณสมพงศ์บอกว่าเชื่อไหม
แม้กระทั่งงบประมาณที่จะเบิกจ่ายในการบริหารก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
เพราะไม่มีคณะกรรมการกองทุนเข้ามาบริหารจัดการ
ทีนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานกองทุนค่ะก็บอกว่า
ตอนนี้นะไม่ได้มีการรับเงินมาแล้วสี่เดือน
แม้แต่เจ้าหน้าที่กองทุนก็ไม่ได้รับเงินเดือนมาแล้วสี่เดือนเช่นเดียวกัน
ซึ่งหากมีคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาแล้ว
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าไอ้เงินที่ค้างจ่ายอยู่เนี่ย
เป็นเงินเดือนของพวกเขาจะได้รับการเบิกย้อนหลังด้วยหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นฝากรองผู้ว่าฝากผู้ว่าท่านนรงศักดิ์ที่กำลังจะหมดวาระนะคะ

ข่าวสะเทือนขวัญเกิดแต่เช้าเลยตกเบิกเกือบปีเป็นไปได้ไง

ข้ามปีงบประมาณไปมันจะยิ่งผูกยุ่งกันเข้าไปใหญ่นะ
ท่านผู้ว่าหมูป่าฮะก่อนที่ท่านจะไปอยู่ปฐุมธานี
ทิ้งผลงานชิดโบแดงไว้ให้ให้กับพวกเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยนะครับใช่ฮะ